มูต่อเลยดีกว่านะคะ พีเคอุเทนพรหมมินทร์คุณผู้ชมนักร้องเสียงดีใครจะ ดีค่ะ ยังไง
ลูนะคะ แล้วก็มูล่าสุดยังไงรู้ไหมคะ มีเครื่องรางของขลัง ได้ละครไปสี่เรื่อง ฉันฟังบอกจริงเหรอพี่เท่ค่ะ เลิศ

เนี่ยแหละค่ะชักชวนกันมาพี่สม

ด้วยความที่พี่เท่เขาชอบของเก่าอยู่แล้ว

ทุกวันนี้นะคะว่าจากงานแสดงงานโชว์ตัวพี่เท่
ก็พุ่งตรงไปไหว้พระขอพรทันทีค่ะ
โดยยังได้เครื่องรางของขังแก่คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ

ชื่อที่ว่าจู่ก็มีละครติดต่อมาถึงสี่เรื่องติด

อันนี้ของอาจารย์ทั้งสองทั้งสองอันนะครับ

แล้วก็อันนี้เป็นพญานาค
ซึ่งพี่ก็ มีความศรัทธา ในพญานาคอยู่แล้ว
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเรื่องการงานนะครับ

หนึ่งมันสวยอยู่แล้วเพิ่มความมั่นใจทางทางด้านจิตใจ

เป็นช่วงที่เหลือเชื่อคือมีละครเข้าเยอะ

ละครเข้ามาเยอะมาก ที่ถ่าย ปีที่แล้วนี่ถ่ายพร้อมกันเนี่ยสามเรื่อง เอาสิสัมภาษณ์ยังอยู่ตรงระฆังเลยอะ โอ้จะดังไม่ดังไปดู เอา เออ ให้มัน ดังไป เลย เอ อส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่หลาย
คนเป็นห่วง เรื่องเกี่ยวพันกับนักร้องที่ไปร้องแบบแล้วโดนแบบคุณเอจิรากรอะ เออพี่เท่เชื่อว่าจริงๆแล้วนะคะส่วนตัวเนี่ยคือกับตัวเองไม่เกิดหรอกนะเพราะว่าแฟนเพลงส่วนใหญ่ อืม ใช่ ตัว นะ ทำร้ายร่างกาย เนาะ
พี่ยังงงเลยตกใจเลยว่าทำไมน้องโดนอะไรขนาดนี้
น้อยมากครับ เอ๊ะเขาเป็นคนน่ารัก เรียบร้อย พี่ยังงงเลยตกใจเลยว่าเฮ้ยทำไมน้องโดนอะไรขนาดนี้ อืมนะคะก็ต้องระวังกันไว้เนาะ